มาตามกันต่อเรื่องของเด็กลูกครึ่งทั้งสี่คน
พลัดตกตึกมาแล้วก็น้องคนเล็กเสียชีวิต
เมื่อวานนี้คุณพ่อชาวสวิสเตอร์แลนด์
ก็มีการไปติดต่อต้องการที่จะรับศพลูกชายคนเล็ก

ไปที่สถาบันนิติเวศไปพร้อมกับทนายความ
แต่ว่าวืดการรับศพ
ถูกต้องเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่ชี้แจงสาเหตุมาว่าอะไร

ที่นายมาเชลเลอองโบเรลชาวสวิสเตอร์แลนด์
มาพร้อมกับทนายความแล้วก็เพื่อน
มาพร้อมกับหมายสารปกครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมีนบุรีนะคะ
ติดต่อขอรับศพน้องคณัชชาโบเรล
หรือว่าน้องริกกี้หรือว่าน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบ
ที่สถาบันนิติวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แล้วก็คุณพ่อก็เปิดใจกับทีมข่าว
บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นธรรม
เพราะว่าพ่อต้องการทราบแค่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ทำไมลูกถึงตายแต่ไม่มีใครบอกได้เลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาพอรู้ข่าวก็นอนไม่หลับแล้วก็เสียใจ
ตอนนี้แม้ว่าลูกจะไม่มีลมหายใจแล้ว
สิ่งที่ต้องการคืออยู่ใกล้ร่างกับลูกมากที่สุด
แล้วก็นำร่างของลูกไปประกอบพิธีทางศาสนา
สนด้วยว่าใครจะพูดว่ายังไงนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ได้พูดถึงสาเหตุ
ที่เลิกกับคุณแม่ของน้องคือนางสาวรัติการ
เพราะว่าพ่อบอกว่ารู้ว่ามีการขโมยเงินไปซื้อยาเสพติด
แล้วเคยให้โอกาสแล้วนะให้โอกาสนางสาวรัติการกลับตัว
แต่ก็ยังทำไม่ได้ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่าอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้
ซึ่งคุณพ่อเองต้องการจะหาโรงเรียนดีให้กับลูกอยู่
อยากให้ลูกได้มีความสุขลูกได้เรียนได้พูดภาษาอังกฤษได้

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยได้คุยกับทางแม่ของเด็กเลย

แล้วที่สำคัญไม่อยากทำร้ายผู้หญิงที่เคยรัก
ไม่ต้องการพรากลูกไปจากอกแม่
แล้วก็ยืนยันด้วยนะเพราะมันมีข่าวมาว่าพ่อทำร้ายลูกหรือเปล่า
พ่อบอกว่าไม่เลยเคยตีแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง
สิ่งที่ต้องการในวันนี้ยังย้ำอยู่ว่า
ต้องการเอาร่างของลูกไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
พูดถึงเรื่องของการนำร่างของลูกชายคนเล็กไปประกอบพิธีทางศาสนาหน่อย
เมื่อวานตัวนายมาเชลก็ไปที่สถาบันนิติเวศนะครับ
เพื่อจะไปรับศพของเด็กชายคณัชชา

ถ้านายมาเชลจะมารับไปทำพิธีทางศาสนา
จะต้องมีใบมรณบัตรของเด็กออก
โดยสำนักงานเขตหัวหมากยื่นประกอบด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องตกลงกันให้ดีอันนี้สำคัญมาก
ตกลงกันให้ดีกับนางสาวรัติการแม่ของเด็กให้ได้ก่อน
ว่าจะอนุญาตให้รับศพลูกออกไปหรือไม่
จากทั้งคู่อยู่ระหว่างการฟ้องร้อง
เรื่องสิทธิการเลี้ยงดูบทดูบุตรนะฮะ

เคยโทรมากำชับเจ้าหน้าที่ของสถาบันนิติเวศนะคุณ
บอกว่าห้ามพ่อเด็กรับศพลูกออกไป
นี่แหละครับพอนายมาเชลรู้

คือจริงพ่อแม่เด็กเนี่ยเขาเคยมีเรื่องของคดี
เรื่องการฟ้องสิทธิ์ในการดูแลลูก
แล้วก็สารตัดสินมาแล้วตั้งแต่ปี๕๙
ว่าให้สิทธิ์ในการดูแลลูกเป็นของพ่อ
แต่คุณพ่อบอกนะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา

คุณแม่ก็ไม่ยอมนะคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะเลี้ยงดูเอง
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อน
ของนายมาเชลไปด้วยคือนางนวพรเบรดี้

คือตัวเธอเองเนี่ยแต่งงานมีสามีเป็นชาวต่างชาติแล้ว

คนก็บอกนี่คือแฟนใหม่ของนายมาเชลหรือเปล่า
แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัว

เขาแยกทางกันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ซึ่งนางนวพรที่เป็นเพื่อนสนิทก็บอกว่า

เห็นว่านายมาเชลพูดภาษาไทยไม่ได้

ก็รู้จักทั้งพ่อแล้วก็แม่ของเด็ก
แล้วการที่ฝั่งแม่เด็กออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านั้นเนี่ย
ว่าพ่อประพฤติตัวเหลวไหล
แล้วก็ไม่ดูแลลูกเขาบอกว่าไม่จริงเลยนะ
พ่อเป็นครูสอนภาษามีเงิน
มีความพร้อมในการดูแลลูกทั้งสี่คน
ส่วนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเรื่องของการทุบตีดื่มเหล้า
ไม่มีตามที่อ้างแล้วก็ยืนยัน
บอกว่าที่มาวันนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์
กับพ่อของเด็กในเชิงชู้สาวลึกซึ้ง
แต่เราสองคนเนี่ยสนิทกันรู้จักกันมา สิบ ปีกว่าแล้วนะคะครับ
เขาแค่อยากขอความเป็นธรรมเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขา
แล้วเขาก็แค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา

แล้วก็เขาต่อสู้มาสามสี่ปีขึ้นศาล
เพื่อจะได้สิทธิ์ครอบครองในความเป็นลูก
ด้วยความว่าเขาไม่ใช่คนไทย

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องจะทำพิธีชาปนกิจลูกชายคนเล็กอย่างไรบ้างนะฮะ
เมื่อวานี้พันธ์ตำรวจโทนพรศรีสุชาติ
รองภูมิกับการสอบสวนสนหัวหมากนะครับ
ก็ได้เชิญเลยนะคือต้องเชิญมาเลยนะฮะ
นางสาวรัติการเพื่อมาไกล่เกลี่ยนะครับ
แล้วก็ดูซิว่าข้อตกลงระหว่างนางสาวรัติการกับนายมาเชล
ในการที่จะทำพิธีจัดพิธีสวดพระพิธรรมศพ
ให้กับลูกชายคนเล็กจะทำอย่างไร

ไม่งั้นก็จะไม่ได้จัดพิธีสักทีนะครับ
สงสารตัวเด็กที่เสียชีวิตไป

อยากให้ทางพ่อแม่ของเด็กมาตกลงร่วมกัน
เรื่องของการดูแลลูก ครับสรุปแล้วมีการตกลงร่วมกันแล้วนะครับ
ว่าจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ของลูกชายคนเล็กเป็นเวลาสี่วัน
เก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันที่วัดกลางซอยราชพร้าวร้อยสามสิบ
โดยวันนี้นะครับจะมีการไปรับศพ
ซึ่งนายมาเชลจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับเจ้าหน้าที่กรุงเทพนคร
และก็ทางแม่บอกว่าอนุญาตให้นายมาเชล
ไปร่วมงานศพได้ทุกวัน

และไม่ให้นั่งข้างหน้าศพด้วย
เป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันที่สนหัวหมากเมื่อวานนี้
ส่วนเรื่องอาการเด็กๆซะหน่อยครับคุณฮะ อาการเด็กๆเนี่ยนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณหมอก็บอกบอกว่าคนโตค่ะน้องดีดี้ตอนนี้ที่ขาหักเนี่ยนะน้องอาการดีขึ้นมาก ครับน้อง
แต่ต้องคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ก่อนหน้านี้น้องมีอาการคือสายตาเบลอ
มองไม่ชัดตอนนี้อาการสายตาเบลอหายไปแล้ว
น้องอยู่ที่แผนกศัลยกรรมกระดูกนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็การผ่าตัดยังทำไม่ได้นะ
ขออีกสักสองสามวัน

ส่วนเด็กชายลูก้าหรือว่าต้นกล้า

ตอนนี้อาการดีขึ้นจากวันแรกที่เข้ารักษาตัว
แล้วก็ยังคงมีอาการสมองบวมอยู่นะครับ
ส่วนลูกสาวคนโต

เพราะว่ามีอาการเหมือนคนที่สองเลยนะครับ
นั่นก็คือสมองบวมด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็จะย้ายเด็กไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลต้นสังกัดของสิทธิที่เด็กได้ทำไว้นะครับ
ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษา
ระยะเวลารวม เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ทางรัฐจะเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด
แม้หากจะเกินเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ
ก็คุณหมอของโรงพยาบาลบอกมานะครับ
ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ
ยังคงเป็นห่วงอาการของเด็กทั้งสามคนอยู่เลยนะ
ซึ่งก็มีข่าวออกมาด้วยนะคะ
กรณีตอนแรกที่ข่าวออกมาบอกว่าน้องคนโตเนี่ย

ครับแล้วก็มีเรื่องของครอบครัวด้วยนะฮะมาเกี่ยวข้องนะครับ